คุณค่าเขาขนาดนั้นเหรอ แหวนนี่แม่เอาไปแหวนเพชร
อันนี้ก็มีราคาสองหมื่นเจ็ด เอาแค่โทรศัพท์ เหลือสร้อย
แค่นี้เหรอ โทรศัพท์นี่โยนทิ้งน้ำนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เอาไป ได้แต่เงินพันสี่ที่น้องโอนให้ทางทางแอปมือถือ
นั่นนะคะ แค่นั้นเองอะ ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งที่แม่ติดใจ
ว่ามันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าค่ะตรงตรงไหนบ้างที่แม่ที่แม่ที่แม่ติดใจ
อะไรขนาดนั้น ได้เงินไปแล้วก็ได้สิ คุณก็ปล่อยน้องไป
ทำไมต้องฆ่าเขาถึงแบบ เลือดเย็นอะไรขนาดนั้น
ผลชนะสูตรที่ออกมาจากโรงพยาบาลบอกว่ายังไงนะคุณคุณพ่อคุณแม่
บอกว่าเสียชีวิตก็จมน้ำเลย เสียชีวิตจากการจมน้ำ
นั่นหมายความว่าตอนที่น้องก่อย่า ถูกนาย ยุทธพลทำร้าย
ก่อนที่จะโอนเงินให้และหลังจากโอนเงินให้แล้วเนี่ย
น้องแค่สลบไป ยังไม่ได้เสียชีวิต
เห็นที่ทางโรงพยาบาลเขาบอกนะ คือถ้าถ้าฟังจากผลการชันสูตร
ใช่ไหม แล้วเอาไปโยนทิ้งคลองนั่นแหละ
ทำให้น้องเสียชีวิตจากการจมน้ำค่ะ
น้องก็ไม่น่าจะแบบว่ามีกำลังอะไรที่จะ ขึ้นมาได้

เพราะถูกทุบที่ศีรษะไปเยอะเลย อาจจะช้ำเชิมแบบอาจจะแบบหมดหมดเรี่ยวหมดแรง
พูด คือทางคดีเนี่ยตอนนี้คุณแม่ติดใจอยู่สองอย่างใช่ไหม
หนึ่งก็คือข้อหาข้อหานะครับตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหา
นายยุทธพลเนี่ยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยกระทำการทารุณโหดร้าย
มีชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ซ่อนเร้นหรือทำลายศพ
แต่คุณแม่กังวลว่าข้อหา มันจะหนักถึงขั้นประหารชีวิตไหม ค่ะ
ที่คนร้ายบอกขอโทษขอโทษคุณแม่ได้ยินในข่าวใช่ไหม ไม่ ไม่อยากดูเขา
ไม่อยากฟังไม่อยากดู ทำใจไม่ได้
เราจะไม่เปิดภาพอะไรตรงนี้มานะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคุณแม่บอกไม่อยากฟัง
ไม่อยากดูแล้วแต่ที่คุณแม่ ได้ฟังมาคุณแม่ คือผมฟังเองผมยังรู้สึกเลยอะ
ว่า เฮ้ยมันไม่สะทกสะท้านมันพูดขอโทษกันง่ายๆ เดี๋ยวผมเรียนถามท่านธนกิจ
กังวลว่าข้อหาที่แจ้งเนี่ย กับพฤติกรรมของผู้ต้องมันจะถึงประหารชีวิตไหม
ผมจะอธิบายความนี้ว่าเอ่ออย่างเราเนี่ย ยังไงฮะท่าน
มีโอกาสได้ทำคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสียชีวิต ลักษณะของการจมน้ำเนี่ย
ถ้าหากว่าเป็นการเสียชีวิตก่อนที่จะนำศพเนี่ยไปโยนทิ้งน้ำนะครับ
ทางทางกายภาพก็คือเช่นปอดอะไรก็จะหยุดทำงานละ
ดังนั้นถ้าโยนลงไปในน้ำเนี่ยน้องก็อาจจะไม่ได้หายใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นพวกเศษดินเศษวัสดุที่อยู่ในน้ำมันจะไม่สามารถเข้าไปในร่างกายได้
แล้วก็แต่ในกรณีอย่างเงี้ยถ้าผ่าพิสูจน์มาได้นะครับแล้วพบว่าในปอดหรือว่าในหลอดลม
ในหลอดอาหารในกระเพาะยังคงมีเศษดินเศษอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเนี่ย
นะครับตรงตรงเนี้ยมันก็เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่เจ้าที่ตำรวจต้องต้องเอามาเอามา เอ่อเป็นพยานหลักฐานหนึ่ง
ถ้าน้องเสียชีวิตลักษณะอย่างนี้แสดงว่าน้องยังไม่ตายในทันที
นะครับก็ถูกทำทำลักษณะนี้
ทีนี้กรณีข้อหาถ้าหากเป็นข้อหา ฆ่าผู้อื่น

ถ้ามันเป็นในประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปด
เขาก็อาจจะมีโทษประหารชีวิตหรือมีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกเนี่ยสิบปีถึงยี่สิบปี

แต่ในกรณีอย่างนี้ผมมองว่ามันก็น่าจะเข้าในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราสอง
คือการฆ่าผู้อื่นเหมือนกันแต่ว่าเป็นการฆ่าโดยการทรมานตามวงเล็บห้า
นะครับว่าเป็นการฆ่าโทษเนี่ยมันจะประหารชีวิต นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ อันนี้ อัน นี้คือประหารชีวิตมันจะต่างกันกับสอง สองแปดแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยการกระทำ ทารุณโหดร้าย อันนี้คือถึงประหารชีวิต โทษสูงสุดคือประหาร ชีวิตครับ
ใช้ค้อนทุบอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็มีการทำร้ายเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้แล้วน้องยังไม่ตายทันทีเนี่ยนะครับก็จับโยนลงไปในน้ำอีก เอาดัมเบล มัด คือ เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยได้ได้ดิ้นหรือได้ช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมครับบางทีถ้าเกิดว่าโยนไปธรรมดาน้องอาจจะยังพอมีสเอาดัมเบลกับโซ่มามัดถ่วงด้วย ติหรืออะไรที่ยังพอช่วยเหลือตัวเองแต่ถ้าเอาดัมเบลมัด อย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยการทรมาน

ที่สองหรือไม่นั่นหมายความว่าเราสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตแต่อันเนี้ยมันตามตามตามสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้พยานหลักฐานเนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดอยู่แล้วว่าถูกผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนฆ่าใช่ไหมครับใช้อะไรฆ่าใช่ไหมครับฆ่าแล้ว การเสียชีวิตเนี่ยน้องเสียชีวิตเพราะ นิติทางคุณหมอแจ้งว่าขาดอากาศหายใจก็แสดงว่าน้องเนี่ยคือจมน้ำนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมอธิบายความให้ฟังเนี่ยถ้าคุณ
คุณแม่ไม่ได้สงสัยอะไรในประเด็นสาเหตุการเสียชีวิตก็สามารถนำศพไปบำเพ็ญกุศลได้แต่ถ้ายังติดใจก็อาจจะให้ทางนิติวิทยาศาสตร์
ทีนี้ประเด็นที่ผมบอกว่ามันควรจะต้องขยายให้มันชัดเจนไปกว่านี้นั่นก็คือว่า
เขาทำคนเดียวหรือเปล่า ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คุณแม่ก็ติดใจใช่ไหม
อันนี้เป็นประเด็นที่สองที่คุณแม่ติดใจครับว่าพฤติกรรมโหดร้ายขนาดนี้ทำคนเดียวได้หรือ
ถูกอันนี้คือเขาทำคนเดียวหรือเปล่าใช่ไหมครับอย่างนี้ครับ
แล้วก็สิ่งที่ที่เขาทำไปทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ย
มีอะไรบ้างอย่างไรใช่ไหมครับแล้วก็แรงจูงใจในการที่ทำไมถึงจะต้องฆ่าเนี่ย
มันก็คงจะต้อง ทำให้สิ้นกระแสความในในเรื่องของพยานหลักฐานเพราะว่า
การต่อสู้คดีในชั้นศาลเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ
เขาอาจจะสู้คดีว่าทำด้วยวิธีอื่นวงจรปิดมีครบไหมอย่างไร
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทางเจ้าที่ตำรวจนะครับท่านผู้บัญชาการเนี่ย
ท่านก็ คุยกับผมแล้วนะครับ
เมื่อเช้าก็ยังคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าไม่ต้องห่วงว่าท่านพยายามที่จะทำให้ทุกอย่าง
พยานหลักฐานเนี่ยให้มันรัดกลุ่มให้มากที่สุดเพราะฉะนั้น
การที่จะต้องดำเนินคดีกับคนเหล่านี้นะครับก็ทุกข้อหาที่มีอยู่เนี่ย
ท่านก็จะทำให้แต่ว่าผมก็จะให้ทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ยนะครับ
ประกบคู่กับคุณแม่ไว้ด้วยเพื่อที่จะได้สบายใจในเรื่องของให้มีเจ้าหน้าที่ที่
มีความรู้ด้านกฎหมายเนี่ยเข้าไปควบคู่กันกับอีกอันหนึ่งก็คือว่า
คุณแม่ก็ต้องยื่นเรื่องทางกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอเงินเยียวยานะครับ
ในแต่ในอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะฝากต่อไป นะครับว่า อ่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ต้องหายังคงมีทรัพย์สินหรือมีทรัพย์มรดกเนี่ย
เวลานี้ให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย

ให้ฟ้อง ให้พ่วงคดีแพ่งเข้าไปด้วย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง